มาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูเรื่องนี้เราต้องช่วยกันตามหากันหน่อย

ใช่ค่ะส่งมาเนี่ยส่งแอปเปิ้ลคนรับได้แมงโก้
แล้วพอแกะกล่องปลายทางเปิดดูอ้าวโทรศัพท์ฉันไม่มี
เหลือแต่มะม่วงเหลือแต่แมงโก้หนึ่งลูกอยู่ในกล่องค่ะ

คือน้องก็ทำงานกับพี่พี่ให้ส่งเครื่องกลับ
พี่จะเปิดดูว่าข้างในมันใช่โทรศัพท์ไหม
นะคะเพราะว่าพวกข้างหลังเนี่ยมันมีสติ๊กเกอร์เป็นรอยแกะ
ข้างหน้ามันไม่มีนะแต่ข้างหลังมันมีเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะคะ
แกะกล่องแกะออกมามันไม่ใช่สิ่งที่เธอควรจะได้รับค่ะ

ต้นทางมาจากจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วปลายทางให้ส่งมาที่ราชบุรี
ผ่านทางบริษัทขนส่งเอกชนรายหนึ่ง
อะทีนี้พอของมาถึงเนี่ยเธอก็รู้สึกเอ๊ะทำไมมันแปลก
ลกเพราะว่ากล่องด้านหลังนะคะมันมีรอยนี่ดูสิ
กล่องมันมีรอยเหมือนถูกเปิดแล้วก็ปิดใหม่
ทีนี้เธอก็เขย่ากล่องดูเอ๊ะมันมีอะไรนะกึกกักกึกกักอยู่ข้างใน
พอแกะดูปั๊บเอ้าเป็นมะม่วงหนึ่งลูก
ทีนี้ค่ะที่เธอมีการโพสต์เรื่องนี้เนี่ยนะ
เธอบอกเลยบอกว่าโอ้โหทางร้านเนี่ย
ร้านที่เป็นเป็นสำนักงานใหญ่ค่ะสำนักงานใหญ่ขนส่งเนี่ยนะ
เขาบอกแบบนี้บอกว่าปัดความรับผิดชอบ
บอกว่าสินค้าที่ให้ส่งมาเนี่ยมันเป็นสินค้ามือสอง
แล้วก็ไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับเคลม
ร้านที่ไปส่งไม่ใช่ตัวแทนบริษัทโดยตรง
ส่วนทางร้านเขาก็ยืนยันนะ
ว่าตอนส่งน้ำหนักตอนส่งคือ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม
แต่พอมาถึงปลายทางน้ำหนักมันเหลือไม่ถึงครึ่งโลค่ะคุณผู้ชม
ทางร้านก็เลยเชื่อมั่นเลยว่าของเนี่ย
แกะออกจากบริษัทขนส่งแน่นอน แล้วตอนนี้หาคนรับผิดชอบไม่ได้ด้วยอะค่ะ
เป็นศูนย์คัดแยกพัสดุภาคกลางตอนล่างของบริษัทขนส่งรายนี้
แล้วอีกสองเครื่องเนี่ยก็อยู่ใกล้กับเครื่องแรกนี่ดูสิคะ
หน้าจอตอนที่เขาเช็คสัญญาณของมือถือไปเจออยู่ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกครับ
ตอนนี้ตรวจสอบพิกัดได้ทั้งหมดห้าเครื่องจากแปดเครื่องนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปที่เจ้าของเครื่อง
ก็คือคุณพิมนิพาสงวนรัฐอายุสี่สิบสี่ปี
ที่เป็นเจ้าของร้านสามแยกที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
เธอบอกแบบนี้ หนึ่งมิถุนายนเนี่ยนะให้น้องที่ทำงานด้วยกันที่พิษณุโลกเนี่ย
ว่าพี่ส่งเรียบร้อยแล้วนะจนเมื่อวานนะคะวันที่สามเนี่ยนะ
เธอก็บอกว่าโอ้โหนี่จริงนะบริษัทขนส่งเนี่ย
ควรจะมีมาตรการป้องกันไหมหรือว่าควรที่จะเลือกบุคคลเข้าทำงานเนี่ย
เช็คประวัติดูประวัติซะหน่อยไม่ใช่เอะอะก็แกะกล่อง
สินค้าของลูกค้าไปโดยไม่รับผิดชอบ
ถามคุณสุกัญญาทองดีซึ่งเธออยู่ที่กำแพงเพชรนะ
ทางร้านเนี่ยแพ็คของเรียบร้อยปกติ
แล้วไม่คิดว่าปลายทางที่ราชบุรีจะได้รับมะม่วงลูกเดียว
เดี๋ยวจะไปกับสามีวันนี้เลยจะไปตรวจสอบเรื่องนี้

เออมันไปหลุดไปหายในช่วงไหนเนอะ
เธอก็มาพิศนุโลกตั้งแต่ตอนเช้าเลยคุณผู้ชม

ต้นทางอยู่กำแพงเพชรปลายทางอยู่ราชบุรี
แต่โทรศัพท์มันไปโผล่พิศนุโลก
นี่ปรากฏว่าอยู่ตรงข้างวัดยางแขวนอู่ที่หมู่หกตำบลบางรกรรมเนี่ยนะคะ
พอไปดูข้างวัดสุดท้ายคุณผู้ชม เจอค่ะ นี่เจอคนที่เอา ไอโฟน ไปเดี๋ยวดูวินาทีตอนที่ไปเจอหน่อยค่ะ
สายชาร์จด้วย สายชาร์จ ที่เหลืออยู่ไหน เอาเอามาพูดให้ เอ้ยมันมีแปดเครื่อง เรามากี่เครื่อง มาแค่เนี้ยครับ แบ่งกันไป ขึ้นไปคุยกับลุง ไปลง สรุปคุณผู้ชม แปด เครื่องที่ส่งมาตอนนี้เจอ ห้า เครื่องแล้วนะคะ
อีกสามเนี่ยคือทางเจ้าของไอโฟนตัวจริงเขาก็พยายามกล่อมให้คน นี้ผู้ชาย คนนี้ พา ไปหามาให้เจอแล้วเดี๋ยวจะไม่เอาเรื่อง สายชาร์จด้วยสาย ชาร์จ
แล้วตอนนี้ค่ะก็กำลังไปบริษัทขนส่ง
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นพนักงานของบริษัท
เดี๋ยวต้องไปตามหาความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ต้องย้ำด้วยว่าจริงไม่เกี่ยวกับบริษัทขนส่ง
แต่มันเป็นพฤติกรรมเฉพาะตัวของพนักงานคนนั้นเอง
นะครับก็ต้องถูกดำเนินคดีแหละนะครับ